มาต่อกันเลยค่ะเรื่องของลอตเตอรี่ยังไม่จบ
คราวนี้เกิดขึ้นกับอดีตนักมวย
ที่พอตอนนี้ตกอับแล้วก็ไปฉกลอตเตอรี่
ขโมยลอตเตอรี่มาห้าใบเขาไม่ได้หวังว่าจะถูกรางวัลนะคุณผู้ชม
แต่เขาหวังว่าจะขโมยลอตเตอรี่นี้มา
เพื่อเอาไปขายแล้วเอาเงินมาซื้อข้าวกิน
แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับกลุ่มได้นะคะ

ศรสีแดงเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คนร้ายเป็นผู้ชายเขาก็เหมือนเลือกลอตเตอรี่จะซื้อ
ลอตเตอรี่อยู่ในตลาดท่านาที่อำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมแล้วเนี่ยจังหวะนี้พอแม่ค้าเผลอ
ปั๊บวิ่งหนีปุ๊บไปขึ้นมอเตอร์ไซค์
แล้วมอเตอร์ไซค์มีผู้หญิงสวมหมวกกันน็อกจอดรออยู่หน้าร้าน
ขี่หลบหนีไปอย่างรวดเร็วที่เอาไปเนี่ยเอาลอตเตอรี่ไปห้าใบนะคะ
แล้วตำรวจภูทรนครชัยศรีก็ตามจับผู้ก่อเหตุได้สองคนเลย
ผู้ชายในกล้องวงจรปิดเนี่ยคือนายชัยมงคลเข็มทองอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ส่วนผู้หญิงที่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีเนี่ย
คือภรรยาวัย สิบสี่ ปี จับได้ในวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร
รวมถึงลอตเตอรี่ห้าใบเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ข้อหาที่ตั้งเนี่ยนะคะก็คือวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพานะในการหลบหนี
เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมเห็นภาพนักมวย นักมวยคือใคร
คือผู้ชายที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะเพราะว่านายชัยมงคลเนี่ย
เขาบอกว่าเคยเป็นนักมวยสังกัดค่ายในจังหวัดปฐุมธานี
เคยขึ้นชกในเวทีดังด้วยนะ อย่างราชดำเนินอย่างลุมพินีเนี่ยครับ
เคยขึ้นชกตอนนั้นเขาใช้ฉายาว่าขวาเพชรฆาต
ใช้ชื่อว่าจอมโหดเล็กปราบศึกจิ๋ว
ตอนที่ขึ้นชกเนี่ยได้ค่าตัวก็หลักหมื่นนะคะ
แต่ว่าตอนหลังมาเลิกชกมวยแล้วก็หันมารับจ้างทั่วไป
แต่ทุกวันนี้เขาตกงาน
ที่สำคัญต้องเลี้ยงดูแฟนวัยสิบสี่ปีด้วย
ก็ทำไงไม่มีตังค์ไม่มีตังค์จะซื้อข้าวกิน
แล้ววันที่เกิดเหตุก็หิวด้วยเลยก่อเหตุ
จะเอาลอตเตอรี่ห้าใบที่ขโมยมาไปขายต่อ
แล้วก็จะเอาเงินมาซื้อข้าวกินนะคะ
ตำรวจก็มีการตรวจสอบประวัติก็พบว่านายชัยมงคลเนี่ย
ได้หลบหนีไม่ไปรายงานตัวต่อสารอาญา
ในคดีครอบครองยาเสพติดเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็มาโดนจับกลุ่มในข้อหาวิ่งราวทรัพย์
โดยใช้ยานพานะในการหลบหนีอีก
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ